ถามครอบครัวนี้กันก่อนดีกว่าเลยสบายดีหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนเห็นแล้วว่าลงภาพครอบครัวสุดอบอุ่นสามคน
พ่อแม่ลูกเขาคิดว่าเป็นข่าวดีที่จะกลับมาคัมแบ็คกันหรือเปล่า
แต่ท้ายที่สุดแล้วบอกเลยว่าโอละพ่อจ้า
กับคดีหย่าร้างของดาราสาวตายชุติมากับอดีตสามีคุณทิมพิธา
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกมาเปิดใจกับไทยรัฐออนไลน์นะคะบอกว่า
หากจำกันได้นะย้อนไปก่อนตอนที่คุณทิมออกมาแถลงพร้อมกับโชว์หลักฐานว่าวันที่ศาลนัดแรกนะฮะ
วันที่สารบอกมานัดแรกนะคะคุณตายไม่มา
ล่าสุดเนี่ยเรื่องดังกล่าวกลายเป็นโมคะเพราะว่าอะไร
เพราะว่าสารสั่งแล้วค่ะว่ามีความจงใจที่อีกฝ่ายจะส่งหมายสารไปที่บ้านหลังเก่า
ซึ่งที่อยู่เนี่ยคุณตายไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณตายเองก็เลยไม่รู้นั่นเองนะคะว่ามีหมายสารมา
ท้ายที่สุดคำสั่งก็เลยเป็นโมคะค่ะเพียงแต่ว่าคนเนี่ยยังไม่รู้กัน
ตายเองก็บอกเลยว่าสารสั่งให้ดูแลลูกวันศุกร์ถึงวันจันทร์คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยได้ดูแลน้องนะสี่วัน
ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนกับว่าเราได้รับความยุติธรรมแล้วว่าแม่คนนึงเนี่ยเป็นห่วงลูก
สิทธิอันชอบทำเนี่ยมันกลับมาแล้วจะได้ดูแลลูกได้เต็มที่พร้อมกันนี้ค่ะ
แหล่งข่าวคนสนิทของคุณตายบอกด้วยนะคะว่าตายเองเนี่ยก็มีหลักฐานหลายอย่างเหมือนกันนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสลิปค่าใช้จ่ายที่ทางฝั่งคุณทิมให้รับผิดชอบ
จนเป็นเหตุผลให้เธอต้องออกมาทำงานหาเลี้ยงดูลูกเอง
แต่จริงแล้วมันไม่ใช่นะฮะเธอบอกว่าภาพนี้เป็นภาพเก่าสิบแปดเมษายนนู่นผ่านมาแล้วเนี่ย

งานนี้หากติดต่อคุณตายได้

จะรีบรายงานข้อเท็จจริงกันอีกครั้ง

คดีอาจจะพลิกแน่เลย
ลิ้นเลยนะพลิกแต่ที่แน่ยังไงก็ตามแต่นะคะ

และที่สำคัญคือต้องดูแลดวงใจดวงน้อยด้วยนะคะ
ก็ไม่อยากให้มีผลกระทบกับเด็กด้วยนะคะคุณผู้ชม